ท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าท่านยังจำหม่อมรัชวงศ์ปรีดียธรเทวกุล
หรือว่าหม่อมอุ๋ยกันได้นะฮะหม่อมอุ๋ยเนี่ย
เคยเป็นรองนายรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ก็บริหารงานอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจ
ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็เป็นชุดของดรสมคิดเข้ามา
จนถึงปัจจุบันเนี่ยหม่อมอุ๋ยก็ห่างหายจากหน้าข่าวสาร
ของบ้านเมืองไปสักระยะหนึ่ง ล่าสุดเนี่ย ค่ะ
ได้ออกมายกเหตุผลแปดข้อ นะ ยกเหตุผลแปดข้อ ที่ไม่ต้องการให้
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอีก นี่ฮะแล้วก็อธิบายแจกแจงไว้เยอะแยะไปหมด ค่ะ
อย่างเช่น ในระยะเวลาสามปีหลังของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
รัฐบาลกระทำการที่ขาดวินัยทางการคลังอยู่ตลอดเวลา
งบประมาณรายจ่ายเพิ่มขึ้นเร็วกว่ารายได้นะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะ
อย่างข้อสองเนี่ยบอกว่าเพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกประยุทธ์ หกถึงเจ็ด คน
ร่วมกันกระทำการที่ไม่โปร่งใสเพื่อจะแอบตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ขึ้นมาด้วยวิธีการที่รวมหัวกันเพิ่มบทบัญญัติจัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ในการพิจารณาพรบปิโตเลียมวาระที่สองของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
มีเรื่องของการผูกมิตรกับต่างประเทศที่ไปฝักไฝ่กับฝ่ายหนึ่งมากเกินไป
ทำให้คนไทยเห็นว่าทหารมีอภิษฎเหนือพลเรือน
มีข้อห้านะ ที่บอกว่ามีการแต่งตั้งคนสนิทกับกลุ่มธุรกิจ
ไปนั่งเป็นกรรมการในคณะต่างไม่กล้าตัดสินใจกลัวเสียคะแนนนิยม
ไม่มีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์

มีถึงพูดไม่คิดภาษาไม่แข็งแรง
คือเนื้อหาของหม่อมรัชวงศ์ปริดิยธรที่บอกเอาไว้เนี่ย
จะแจกแจงรายละเอียดแต่ละข้อไว้เยอะนะ
เชื่อว่าถ้าท่านติดตามมา
ท่านก็คงจะได้รู้เหตุผลกันอยู่พอสมควร
แน่นอนว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมอง ค่ะ
คนที่มองว่าพลเอกประยุทธ์
เหมาะสมที่จะเป็นนายกต่อไปเขาก็คิดแบบหนึ่ง คนที่อยู่คนละฝั่งกับพล
แล้วทำไมอยู่ดีออกมาพูดอะไรแบบนี้
ถูกต้องใช่ไหมแล้วก็คนกันเองทั้งนั้น
หม่อมอุ๋ยนี่ท่านก็เป็นนักเรียนตั้งแต่เซ็นคาเบียล
แล้วทำไมคนกันเองมาพูดอะไรแบบนี้

ก็ไม่รู้ว่าไม่ชอบกันตอนไหน

ผู้สื่อข่าวก็เลยได้ถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
น้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสชว่าเรื่องนี้ ท่านจะว่ายังไง
หม่อมอุ๋ยบอกว่ามีแปดเหตุผลแปดข้อที่ท่านไม่ควรเป็นนายกต่อ เดี๋ยวลองฟังพลเอกประยุทธ์นะครับ ค่ะ
กรณีมีอดีตรองนายกรัฐมนตรีมาโพสต์วิจารณ์ผมให้ความไม่มีความเห็นนะครับ ไม่มีความเห็นนะ

มันมีไหมล่ะ แล้วมันเกิดขึ้นไหมที่เขาพูดอะ
ไม่ได้เกิดแล้วกัน

หนึ่งไม่มีความคิดเห็น

ออกมาแสดงความเห็นถึง

เพื่อนร่วมรุ่นของหม่อมรัชวงศ์ปรีดียทร
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะ

จินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

คงไม่จำเป็นต้องเรียกหม่อมอุ๋ยมาปรับ
ทัศนคติเพราะแต่ละคน

ขณะที่พลเอกอนุพงศ์มั่นใจว่า

จะไม่ถอดใจกับคำพูดเหล่านี้

เกินสี่สิบปีเชื่อมั่นในความเป็น

ในการทำงานของพลเอกประยุทธ์ คิดเอง เขาคิดเองเนี่ย ไม่คุยคุยทำไมอะ
ไปคุยคุยกันแล้วก็คนมีคนคิดอย่างนั้นน่ะ จะไปคุยอะไรก็แก่ๆด้วยกันแล้ว อยู่กันมาตั้งแต่เด็กผมยังเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม
ว่าท่านเป็นอย่างนั้นไม่ได้เชียร์นะ
อยู่กันมาเนี่ยรู้ รู้

ความตั้งใจ ความกล้ารับผิดชอบ

ก็อาจจะพูดบ้างแต่ต้องมีจังหวะนะมัน

ถ้าอาจจะมีก็อาจจะมีแค่ใจเย็นๆนะครับ

แต่ความจริงวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ตอบคำถามนักข่าวอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเสนอชื่อเป็นนายก
ไม่ว่าจะพักไหนก็แล้วแต่นะจะพักคนกันเองหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะ
ว่าอย่าหยิบยกชื่อไปพูด เพราะท่านยังไม่ได้ตอบรับ

บรรจุชื่อเป็นหนึ่งในสามรายชื่อหรือว่าจะชื่อเดียวในการเลือกตั้ง

ค่ะ แต่วันนี้นักข่าวบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนะ

ตั้งแต่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเลยค่ะ
มีหลายเรื่องบ่นน้อยอกน้อยใจ ก็คือเรื่องการนำเสนอข่าว ครับ
แล้วก็มีเสียงบ่นจากพ่อค้าแม่ค้าว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ระหว่างที่นำคณะลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวานนี้
เมื่อวานท่านไปสมุทรปราการ ใช่แต่ท่านนายกก็บอกว่า
มันก็เป็นเหมือนกับเสียงสะท้อนของประชาชนนั่นแหละ
ว่าประชาชนเขามีปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ
ก็สะท้อนให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาแล้วก็มีบ่นสื่อด้วยนะจริงแล้ว

คือเมื่อวานลงพื้นที่สมุทรปราการ
เยี่ยมเยี่ยนประชาชนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดด้วย
พลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินเยี่ยมหลายตลาดหลายร้านในตลาด

คือท่านก็ชี้แจงว่ามีหนังสือพิมพ์ไปพาดหัว
ซึ่งความจริงแล้วอาจจะสื่อความหมายกันผิด
เพราะว่าร้านที่เขาบอกว่าขายไม่ดีเนี่ย

คือร้านที่เขาอยู่ริมเขาขายดี

ท่านก็เดินไปถามขายดีไหมขายดี
พอไปถึงร้านที่อยู่ตรงกลางตลาด

ท่านก็บอกว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนการนำเสนอ
มีรูปแบบมีไอเดียใหม่อะไรก็ว่ากันไป
ไม่ใช่ว่าขายไม่ดีเพราะเศรษฐกิจไม่ดี
แต่ก็พาดหัวข่าวไปว่าเศรษฐกิจไม่ดีไง
ก็ อาจจะมีบางร้านที่เขาพูดอย่างนี้ก็ได้ แต่บังเอิญเราไม่ได้ไปไงเราก็บอกไม่ได้ ค่ะ

มันเป็นเรื่องของภาพรวมอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม

ใสนะคะคนก็ใส่สีแดงกันเนอะเทศกาลคริสต์มาสนะคะ

ส่งภาพนี้ค่ะแล้วก็มีภาพในชุดซันตาคลอสด้วยนะคะ
ส่งไปในไลน์ของแกนนำพักเพื่อไทย
อันนี้ นายทักษิณก็ติดหนวดสีขาวใส่หมวกแบบนี้ค่ะ

มือข้างขวาถือนกกระเรียนพับเป็นกระดาษสีขาวนะคะ แล้วก็มีคำอวยพรว่า ครับ
ก็อวยพรให้กับคนไทย อืม ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ก็เหมือนกัน
ใช่ครับ นี่ฮะก็สวมชุดเสื้อหนาว เป็นเสื้อกันหนาวยาวสีน้ำเงินนะครับ นี่ค่ะ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของการมีอายุยืนยาวความหวังโชคดีแล้วก็ความสุข
รวมทั้งเชื่อกันว่ายังสามารถช่วยป้องกันความเจ็บป่วยได้ด้วย
อันนี้ก็เป็นคริสต์มัสจากคนแดนไกล ค่ะ